ความทันสมัยกำลังเข้ามาหาคุณผู้ชมนะครับ
ตอนนี้ครับธนาคารพาณิชย์ก็เริ่มมีการปรับตัวนะครับด้วยการลดขนาดของสาขาลงเพื่อลดต้นทุน
รวมทั้งเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายในการให้บริการ
แต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับพนักงานของธนาคารต้องมีการปรับปรุงตัวเอง
แล้วก็เตรียมพร้อมเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ปรับปรุงไปมากขึ้น
สาขาธนาคารแบบไร้เคาน์เตอร์ฝากเงินของธนาคารธนชาตสาขามาบุญครองต่างจากที่เราคุ้นเคยกัน
เพราะสาขานี้มีเพียงเจ้าหน้าที่ สองถึงสาม คน
กับเครื่องฝากถอนเงินอัตโนมัติ
ผมว่าแบงค์แบงค์เนี่ยไม่เรื่องแข่งขันคงไม่ได้ใช่หรอก
เราคงมาแข่งขันกันเรื่องลูกค้ามากกว่า
ว่าลูกค้าเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนเร็วมากนะครับ
วันนี้เนี่ยธนาคารมาอยู่ในกระเป๋าเขาแล้ว
ฉะนั้นเนี่ยแบงค์ต้องตอบโจทย์ลูกค้าตัวเองมากกว่า

ฉะนั้นเนี่ยแบงค์ต้องแข่งกับลูกค้าของตัวเอง

ส่วนธนาคารของรัฐอย่างธนาคารออมสิน

ออกผลิตภัณฑ์ที่จูงใจอย่างการกดเงินสดไร้บัตร
โดยรับเงินง่ายผ่านตู้อัตโนมัติ

รวดเร็วผ่านตู้รับฝากเช็คอัตโนมัติ

ก็ช่วยประหยัดเวลาให้กับภาคธุรกิจแล้ว

ที่ตื่นตัวและแข่งขันกันอย่างรุนแรง
ในการหาเครื่องมือเทคโนโลยีและนวัตกรรม

และความเป็นเบอร์หนึ่งในโลกของยุคดิจิทัล

การทำธุรกรรมบนโลกออนไลน์เติบโตถึงร้อยละสามสิบ
ขณะที่ทำธุรกรรมทางการเงินผ่านสาขา

คาดว่าในช่วง สามถึงห้า ปีข้างหน้า
การทำธุรกรรมทางการเงินผ่านสาขา
จะลดลงอีกร้อยละสามสิบถึงสี่สิบ
โดยธนาคารแห่งประเทศไทยรายงานว่าปี สองพันห้าร้อย
ธนาคารพาณิชย์ต้องปิดสาขาลงรวม แปดสิบสาม สาขา
เหลือ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ สาขา
จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่ที่ เจ็ดพันหกสิบสาม สาขา

การรับมือเข้ามาของสื่อดิจิทัล
ถูกต้องเลยค่ะนะคะธนาคารก็คงยังต้องแข่งขันกันนะคะ
ยิ่งมันเปลี่ยนไปเร็วเท่าไหร่

เพราะฉะนั้นธนาคารก็ต้องปรับตัวกันอย่างรวดเร็ว
คนที่ไปถึงลูกค้าได้ก่อน
แล้วลูกค้ารู้สึกว่าติดต่อได้ง่าย
มีความครอบคลุม
สามารถที่จะมารับบริการได้

คือจุดหลักของเราเลยที่เราเน้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ส่วนพนักงานธนาคารในระบบทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน
ธนาคารส่วนใหญ่ยังไม่มีนโยบายเลิกจ้าง
แต่ใช้วิธีการอบรมเพิ่มความรู้

เพื่อให้คำปรึกษาแก่นักลงทุนด้วย
รวมทั้งต้องเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆของธนาคาร
เช่นการให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อผ่านเครื่องแมชชีน
การทำธุรกรรมทางการเงินในโลกปัจจุบันที่ง่ายและสะดวก

ธนาคารนั้นจะต้องพัฒนาเครื่องมือทางการเงิน
เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างตรงจุด
และรักษาฐานลูกค้าของธนาคารไว้ด้วย
สิริพักกมลไตรตึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน